อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเป็นคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กำลังยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ตำรวจจราจรนะคะ
มีรถเก๋งพุ่งมาชนตอนนี้เนี่ยบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าเอ็นหัวเข่าขาดค่ะ
นี่แหละค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกสุโขทัยเขตดุสิตกรุงเทพ
ขณะที่รถแท็กซี่เฉียวชนกับรถเก๋งก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้ก็ยืนอยู่
เข้ามาตรวจสอบนะคะพ่นสีสเปรย์แล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้
จังหวะที่ตำรวจคนหนึ่งกำลังถ่ายรูปรถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
มีรถเก๋งอีกคันนึงที่กำลังเลี้ยวขวา

ส่งผลให้ตำรวจคนดังกล่าวไม่สามารถขยับตัวได้
ก่อนจะมีรถกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมาค่ะ
เห็นเลยว่าชนอย่างแรงแล้วก็ล้มเข้าไปล้อรถเหยียบเลยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็น
วันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
แต่ว่าตัวคลิปเนี่ยเพิ่งจะถูกแชร์ในสังคมออนไลน์
แล้วก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะคะ

ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในชั่วโมงเร่งด่วน
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าผู้ขับขี่อาจจะมัวแต่มองรถที่เกิดอุบัติเหตุ
อีกทั้งมีเสาเอของรถเป็นมุมอับสายตา
จึงทำให้ชนเจ้าหน้าที่ตำรวจตามคลิปที่ปรากฏค่ะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทเกียรติศักดิ์ทองลือ
รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจนครบาลดุสิต
เปิดเผยกับทีมข่าวว่าผู้ขับขี่รถยนต์
ขับชนเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายค่ะ
ส่วนทางด้านสิบตำรวจตรีนัฐกิจปานเก๋
ผู้บังคับหมู่จรจรสนดุสิต
ที่ถูกรถเก๋งชนเป็นตำรวจใหม่นะคะตั้งใจทำงาน
ตอนนี้ยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
เนื่องจากถูกคู่กรณีขับทับหัวเข่า
ส่งผลให้เส้นเอ็นขาดนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอแพทย์ผ่าตัดต่อเส้นเอ็นเชื่อมเข้าหากัน
โดยหลังเกิดเหตุหลายหน่วยงานอาทิสมาคมแม่บ้านตำรวจ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลและผู้บังคับบัญชาก็ได้ให้